ไปฝั่งวงการลูกทุ่งดีกว่าค่ะหญิงลีศรีจุมพลถือเลิกษ์ดีของเช้าวันนี้นะคะ
ก็ทำบุญเพราะว่าเธอนั้นมีรีสอร์ททำบุญขึ้นรีสอร์ทใหม่ไปเลย
ดูบรรยากาศหน่อยนะคะคุณบอกเลยนะคะว่าเจ้าตัวเนี่ย
โพสต์ภาพบรรยากาศสุดอบอุ่นเลยมีญาติพี่น้องแล้วคนสนิทอะ
ร่วมงานกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะแล้วก็ยังอัปเดตถึงอาการป่วยของตัวเองด้วย
ว่าแข็งแรงขึ้นมากแม้ว่าตอนนี้ยังไม่กลับมาสวยร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
แต่ว่าสุขภาพจิตของเธอเนี่ยบอกเลยว่าดีสุดๆไปเลยค่ะ
ได้มือดีค่ะ ได้ฤกษ์ดีจ้ะพ่อกับแม่ก็ทำพิธีนะคะเนาะ
หญิงลีกะสุขภาพร่างกายก็เริ่มดีขึ้นนะจ้า ยังบ่สวยยังบ่ดีที่สุดแต่ว่ากะ
จิตใจดีค่ะฝาก ทุกคนที่ติดตามที่เป็นห่วงกะให้สบายใจนะคะว่า
หญิงลีก็สบายใจพร้อมทั้ง รักษาสุขภาพให้ดีแล้วก็อบอุ่นค่ะ
บ้านเกิดอบอุ่นค่ะบ้านเกิดพี่น้อง บ้านอย่างนี้ผู้เฒ่าผู้แก่อบอุ่นแบบนี้
เสมอค่ะจังใดก็ขอบคุณทุกๆคนที่แบบว่า ให้ความฮักเมตตาหญิงลี
ครอบครัวหญิงแล้วก็แม่ติ๋งแล้วก็พ่อเลื่อนนะคะหญิงก็อยู่แบบนี้แบบ
บ้านนอกบ้านนอกนี่คือรีสอร์ทหญิงค่ะยังสร้างบ่เสร็จนะคะ ซึ่งจะเริ่มสร้างเป็นสิบหลัง
ก็สิบหลังยี่สิบหลังไปเรื่อยแต่ว่าคือแล้วแต่ว่าจะมีลูกค้า
ถ้ามีลูกค้าเยอะๆเราก็จะเริ่มสร้างมาทางที่ว่างๆตอน